คุณผู้ชมคะมาดูทางฝากฝั่งของครูปรีชากันบ้างค่ะ
คือทางด้านทางด้านตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ก็มีข่าวออกมาบอกว่าเตรียมที่จะออกหมายเรียก
พยานฝั่งครูปรีชาอีกคนนึง

ในแผนเนี่ยเป็นคนที่เคยออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าเห็นครูปรีชาเนี่ย

เห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่

แล้วทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย

โดยพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

โมงจะมีการประชุมคณะทำงานชุดคลี่คลายคดี
ที่มีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นประธาน
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็พิจารณาออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
กับการกระทำความผิดเพิ่มอีกหนึ่งคน
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นข้อหาร่วมกันกระทำความผิด

แล้วก็นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินนั่นเองนะคะ

ก็เป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ

ปากให้การกระทบต่อสำนวนการสอบสวน
เพราะอ้างว่าได้ยินลักษณะเป็นประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ
อาจจะทำให้รูปการณ์ของเรื่องราวแปลเปลี่ยนไป
แล้วก็ทำให้บุคคลเสียหายได้รับโทษ
ซึ่งก็จะต้องดำเนินการโดยเฉียบขาด
แล้วก็จะต้องออกหมายเรียกอย่างแน่นอนนะคะ

จะเป็นนายแผนคนที่เห็น
หมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่ตามกระแสข่าวหรือไม่เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้มีความเป็นไปได้
แล้วก็ก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนพยายามทักท้วง
แล้วก็ชี้แจงว่ามีความเข้าใจข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือไม่
ซึ่งก็ไม่มีใครคำนึงถึงความเสียหายในสิ่งที่กระทำไป
แล้วบางคนยืนยันความเป็นจริงแบบน่ากลัวนะคะ
บางคนก็มีท่าทีที่อ่อนลง
แต่ก็จนมุมด้วยพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนมี
ก็เลยต้องดำเนินคดีเป็นรายไป

ว่าตำรวจจะให้ความยุติธรรมความเป็นธรรมกับทุกคน
ไม่ต้องกลัวนะว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งการแจ้งข้อกล่าวหา

ที่บอกว่าจะมีการออกหมายเรียกนางกุ้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาลหรือไม่นั้น
จะต้องรอให้คณะทำงานชุดสืบสวนพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งก่อน
ทีนี้การออกหมายเรียกครูปรีชาแล้วก็นางรัตนาพร
เพื่อให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้ที่โดนไป
ก็คือโดนเรื่องของ

แต่ว่ารอบนี้อาจจะโดนเรื่องของการกระทำความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงาน
ก็คือพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้การกาญจนบุรีให้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ

ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นโดยทุจริต
อันนี้ต้องรอดูนะคะรวมถึงอีกคนนึงด้วย
คือนางสาวพัชริดาหรือว่าเจ๊พัด
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะชัดเจน
เรื่องของการออกหมายเรียกทั้งสามคน

ค่ะทีนี้นะคะทางกรณีของพลตำรวจรีสุทธิ

อ้างว่าสิ่งที่ทำทำโดยสุจริต

ก็มันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวรอเรื่องของคำให้การที่เขาขอเวลาสิบห้าวัน
ก็ถ้าไม่สามารถนำมาหักล้างความผิดได้
ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ก็รวบรวมพยานหลักฐานไปให้ได้มากที่สุด
ส่วนพลตำรวจโทษสุทธิจะชี้แจงยังไง
จะแก้ตัวยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ก็ต้องไปชี้แจงต่อสารที่ดำเนินการต่อ

ผลที่ทำนั้นมันคืออะไรท่านบอกแบบนี้

พลตำรวจรีสุทธิแจ้งข้อหาทุจริตไปแล้วนะคะ
จุดเริ่มต้นมาจากความเชื่อ

ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะคะ
ส่วนกรณีอีกคนนึงนั่นก็คือ
คุณฟ้านางสาวกระหนกพันธ์
ออกมาเคลื่อนไหวรายวันอันนี้จะต้องพิจารณาภายหลังนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเองก็จับตาดูอยู่เหมือนกัน
ว่ามีอะไรที่ไปกระทบกับการทำงานของตำรวจหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นสั่งการให้ตำรวจใช้ความอดทนในการทำงาน
อย่าไปเป็นคู่กรณีด้วย
แต่ถ้าเกิดมีบุคคลที่ สาม ที่ถูกพาดพิง แล้วก็ได้รับผลกระทบ
อันนี้สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้นะคะ
ตามต่อนะคะความเคลื่อนไหวของบุคคลอื่นที่อยู่ในคดีนี้นะคะ
ครูปรีชาเนี่ยแปลกนะคุณอริยา
คือติดต่อไม่ได้สองวันแล้ววันนี้อีกหนึ่งวันก็น่าจะเป็นวันที่
ใช่แต่ว่าพี่สาวครูปีชาบอกว่าที่ผ่านมา
ครูปีชาอยู่ที่บ้านที่กาญจนบุรีตลอดเลย
คุณฟ้าคุณฟ้าบอกว่าก่อนหน้านี้ครูปีชามาอยู่ที่กรุงเทพมันเตรียมเอกสาร
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าแม้กระทั่งทนายความของครูปรีชา
ก็ติดต่อครูปรีชาไม่ได้มาหลายวันแล้วก็วันนี้
มีรายงานข่าวว่าทนายความของครูปรีชาจะไปยื่นเรื่อง
ขอถอนตัวจากการเป็นทนายความให้ครูปรีชาด้วยนะคะ
แต่ว่าเจ๊เกียวก็ออกมาวิเคราะห์เจ๊เกียวแกวิเคราะห์เก่งนะ วิเคราะห์กับทีมข่าวเราบ่อย เจ๊เกียวบอกว่าโอ้โหครูปรีชาเขาเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยจากเรื่องนี้แล้วก็คงอยากจะขออยู่ค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของบุคคลต่างในเรื่องนี้นะคะ

หรือว่าใต้ก็ไปขายตามปกติล่ะ
ก็บอกว่าเมื่อวานได้เจอเจ๊บ้าบิน

เพราะว่ากลับไปขายลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดร่มแฝกด้วยกันอีกครั้ง

เกียวบอกว่าครูปรีชามาซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดนี่แหละมันใกล้บ้าน
เจ๊เกียวบอกว่าครูปรีชาตอนนี้โดนหลายเรื่องอะค่ะ

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้รับสารภาพ
ส่วนสภาพจิตใจของทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบินก็ยังคงยิ้มแย้มได้อยู่
พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อให้ความจริงปรากฏ
แต่ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องหมายเรียกข้อหาใหม่นะคะ
ที่คุณอริยาเล่าไปเมื่อสักครู่นี่แหละว่าจะมีการออกหมายเรียกเพิ่มสามคน
ข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ
ถ้ามีหมายเรียกจริงเนี่ยเจ๊เกียวบอกว่าก็ควรไปรายงานตัว
ใครเรียกไปก็ให้ไปไปให้ความร่วมมือแล้วก็พิสูจน์ความจริงกัน
ส่วนสาเหตุที่ช่วงนี้ครูปรีชาหายไปไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
ก็เจ๊เกียวมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพูดไปมันก็ไม่จบ
เดี๋ยวรอขึ้นศาลให้สารตัดสินก็แล้วกัน
ผู้สื่อข่าวเราถามอีกค่ะ เจ๊เกียวแล้วกรณีคำว่าสะกดจิตหมู่เนี่ย
เจ๊เกียวมีความเห็นยังไงเนี่ยเจ๊เกียวบอกขอไม่แสงความคิดเห็นนะ
ว่าน่าจะเป็นแค่การพูดเปรียบเทียบไม่มีการสะกดจิตหมู่อะไรหรอก

ยิ้มมันสะกดจิตไม่ได้ ไม่ใช่สะกดจิตหมู่อะไรนะคะ
เจ๊เกียวยังย้ำนะคุณผู้ชมเจ๊เกียวยังบอกว่าการตรวจสอบมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ถ้าเจ๊เกียวเจอครูปรีชาจริงเจ๊ก็จะบอกว่าเจ๊เจอจริง
ครูปีชาเนี่ยเขาก็เหมือนโดนหลายเรื่องสะบักสบอมอะนะ
ก็บอกเหนื่อยมากเลยช่วงนี้ผมเจ๊เกียวก็พูดแค่นี้พอพอ
พอโต้กันไปโต้กันมามันก็เป็นกระแสสังคมขึ้น
เราก็อยากเงียบไงมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
ก็คือทุกเรื่องก็คือพูดหมดแล้วแล้วก็ส่งที่ศาลหมดแล้ว
ตามไปหาอีกหนึ่งเจ๊นะคะเจ๊พัดนางพัชริดาพรมตาวันนี้ไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่ค่ะ
ลูกชายบอกว่าแม่พักผ่อนนะคะเมื่อวานก็ขายทั้งวันแล้ว
ส่วนเรื่องหมายเรียกก็มีการส่งปรายศนีย์มาถึงบ้านหรือยัง

ว่าวันจันทร์น่าจะได้รับหมายเรียก

ว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่า
เดินทางไปยื่นคำร้องขอถอนตัวการเป็นทนายความ
ครูปรีชาต่อสารจังหวัดกาญจนบุรี
ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรอดู
เพราะว่าทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามทนายเกรียงไกร
แล้วทนายเกรียงไกรก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
จริงแล้วทนายสุพัฒน์เขาเป็นทนายตั้งแต่แรก
ส่วนตัวทนายเกรงไกรเองช่วยเรื่องอาญา
ในเมื่อว่าเรื่องตอนนี้มันดำเนินการไปแล้วก็ให้ทนายสุพัฒน์ดูแลต่อ
แล้วก็บอกข้อมูลด้วยบอกว่าตอนนี้มีหนังสือจากสารอาญามานะคะ
บอกว่าจะเรียกทั้งครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินเนี่ย
รายงานตัววันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ ค่ะ